ส่วนการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟล้านนา สองพันสิบเจ็ด
เส้นทางลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ห้องศรนะครับ
ก็ปิดฉากลงแล้วโดยอาริยะภูลสวัสดิ์นักปั่นลูกครึ่งลาวฝรั่งเศส
นะครับคว้าแชมป์เวลารวมรุ่นทั่วไปชายด้วยเวลารวมนะครับ
แปด ชั่วโมง สามสิบห้า นาที สิบเอ็ด วินาที ซึ่งทางด้าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติที่งดงามของ สี่ จังหวัดในภาคเหนือครับ
ที่จะเน้นหนักในเรื่องของการให้ได้มีโอกาส ให้บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ได้มีโอกาสที่จะสัมผัสกับวิถีชีวิต สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงาม
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความท้าทายด้วยนะครับลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวในเชิงผจญภัยนะครับ